ที่เรื่องของตำรวจครับไปไล่ล่าหนุ่มเมายาคุณผู้ชม
แก้ผ้าขับรถซิ่งหนีตำรวจ
สุดท้ายจนมุมสิ่งที่เจอคือตัวเองก็แก้ผ้า
ในรถนั้นมีแต่ชุดชั้นในผู้หญิงนะครับ
เต็มรถไปหมดรวมทั้งเรื่องของยาบ้าอีกสี่เม็ด

เขาไม่จอดหรอกตำรวจพูดอยู่ในรถอะจอดจอด

บึ้นเร่งหนีกันไปแบบนี้นะฮะก็เป็นรถเก๋งโตโยต้าสีดำ
เพราะว่าตำรวจเขาเห็นพิรุษล่ะครับไม่ยอมให้ตรวจค้น

ตำรวจเองก็วิ่งหลบหนีกันรถจะชน

ไม่ลดละเลยแต่รถเก่งคันนี้ก็ขับหนี

ซ้ำยังขับรถย้อนสอนไปหลายกิโลเนี่ยฮะเป็นคลิปยาวพอสมควร ค่ะ
ขับรถกันไปจนสุดท้ายไม่รอดครับรถเก๋งเนี่ยเสียหลักไปตกข้างทางพุ่งชนเต็นท์
แล้วก็บ้านบริเวณของประชาชนเนี่ยครับ สุดท้ายเนี่ยยับเยินทีเดียว พังไปหมดเลย ค่ะ
คนก็ติดอยู่ในรถกู้ภัยเข้าไปช่วยตกใจยิ่งกว่านั้นคือ
คนขับหมีเนี่ยแก้ผ้า ร่อนจ้อนหมดเลย นะฮะไม่มีเสื้อผ้าแม้แต่กางเกงในก็ไม่มีครับ
ร่อนจ้อนหมดเลยนะตัวเขาเองก็บาดเจ็บเพราะรถชน
ไปค้นเอกสารก็ทราบชื่อว่านายศิลภพนาคประดับอายุสามสิบหกปี
แล้วที่มันต้องตะลึงอีกหนึ่งครั้งก็คือว่าในรถนะคุณผู้ชมมันมีกลิ่นตลบอบอวนของยาเสพติด

สุดท้ายสารภาพยอมรับเสพยาบ้ามาห้าเม็ด
พอยามันออกฤทธิ์ก็เลยตะเวนตะเวนไปหาเหยื่อที่เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงที่รู้ใจกันนะฮะเขาว่าอย่างนั้น

หากไม่มีเหยื่อก็ไปขโมยชุดชั้นในผู้หญิงแทนที่ตากตามหอพัก
เอามาที่บ้านนะฮะเพื่อที่จะไปสำเร็จความไคร้
รับทำมาแล้วหลายครั้งแล้วก็หลายพื้นที่ด้วย
เบื้องต้นเนี่ยก็ถูกแจ้งข้อหาไปสิครับ
ข้อหาครอบครองยาเสพติดข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของคนอื่น
แล้วก็ยังไม่รวมข้อหาเรื่องของการขับรถประมาท
ชนบ้านชนเต็นต์คนอีกทำให้เขาเสียทรัพย์อีกนะฮะ
แล้วก็เป็นพื้นที่ลอยต่อกันหลายพื้นที่ทั้งลบบุรีกับสละบุรี

เมายาและตะเวนหาเหยื่อสาว
นั่นสิครับโชคดีนะไม่เจอใครขโมยได้แค่ชุดชั้นในนะฮะ